ถ้าหิวแล้วขี้เกียจออกจากบ้านก็สั่งรายเดอร์มากินเอาใช่ไหม
สั่งอาหารผ่านรายเดอร์ค่ะมีคนคนหนึ่งเขาสั่งหนุ่มคนนึงเขาสั่งผัดกะเพราแบบเผ็ดเลยนะ
พอมาถึงเปิดกล่องเห็นผัดกะเพราโอ้โหบ่นอุบเลยค่ะ
กะเพราเผ็ดเผ็ดโอ้ยกะสิเฮ็ดให้เผ็ดปานนี้กะฆ่าให้ตายซะป๊าดมันผัดกะเพราหรือเกี๊ยวบองถามได้ก่อนมันเผากูเบิ่งซอยนั่นนี่กระเทือนให้คือบ่แถมมีดมาขาดตายลงคือบ่ปืนมายิงโดนกะสิเผ็ดคักปานนี้โอ้ย ค่าผัดกะเพราบ่ถอยได้ดอกค่าบางทีเจ้าแดกกำไรอยู่
ก็ตามกันนะเจ้าได้กำไรอยู่ใส่ขาฉันตายโล บ่เดี๋ยวเบิ่งสูเบิ่งแน่ อันนี้แค่เพชรนรกแตกได้นี่กะทิเพชรปานนี้นรกก็บ่อยู่ดอกเด้อนี่เด้อ หยุดแป๊บนึงฟังแทบไม่ทันอะ ไฟแลบเลยไม่ได้ เผ็ดไฟแลบนะบ่นไฟแลบเลยค่ะ จริง เออ
ก็คุณสั่งอะไรเอาผัดกะเพราแบบเผ็ด
แล้วที่มาถึงเป็นผัดพริกใส่หมูไง
เอ้าก็แล้วมันไม่เผ็ดเหรอ มันต้องเผ็ดแน่ มันเผ็ด มันเผ็ดเกินไปอ๋อเหรอกิน
ไงเรานี่มันผัดพริกค่าหมูไม่เท่าไหร่หรอกค่าพริกเนี่ยโอ้โห
คุณจะได้กำไรค่าพริกไหมล่ะดูนั้นน่ะ
มองไปเห็นแต่พริกจริงเออเป็นผัดพริกอะ
ผัดกะเพราใส่พริกเหรอหรือยังไงโอ้ยงงไปหมด
คุณกินไหวไหมเผ็ดขนาดนี้ อุ้ยถ้ากินเข้าไปแล้วก็
มันอร่อยที่ปาก ลำบากที่
ที่ท้องที่กระเพาะเรามันจะแสบ

เขาก็เลยเปิดมาจะกินยังไงอัดคลิปบ่นออกมาเลย

เบิ้งเด้อสูกินยังไงเนี่ยเผ็ดขนาดนี้เอ็นดูในความบ่นของเขา
แต่ก็คุณสั่งเองค่ะจะโทษใครได้คะ
ไม่แต่พูดถึงความเผ็ดมันก็แล้วแต่คนจริง
เลเวลมาตรฐานความเผ็ดไม่เหมือนกัน

เราจะบอกร้านเขายังไงว่าเอาผัดกะเพราเผ็ด

เอาเผ็ดพริกกี่เม็ด

พริกแบบสองทัพพีอย่างนี้ได้ไหม
ทีมงานบอกว่าเมื่อกี้ผัดกะเพราแต่ไม่มีใบกะเพรา

ใบกะเพรามันวันนี้มันกิโลละสี่สิบบาท

เอางี้ละกันก็ค่อยคุยเจรจากับแม่ค้าพ่อค้าเขานะ